คุณผู้ชมครับโอ้โหคุณวราพรนี่ไม่ต้องถาม
รักสุนัขไหมครับถ้ารักสุนัขเห็นคลิปแล้ว
คลิปนี้แล้วมีคำถามแน่นอน
เนี่ย เนี่ยมันเบรกนะ มันก็เหยียบไปเลย เนี่ย โอ้โห
มันดันอะ มันดันอะไม่ถอยด้วย เร็วมาก ดูมันร้องเลยอะ เออโอ้

คุณวราพรมีคำถามไหมครับ

ขับเข้ามา คือเบรกอะ
เหมือนกับเอ๊ะมันไปหรือยังนะ
แต่ก็ไม่รอดูว่ามันไปหรือยัง

ระบุว่าสงสารน้องนะครับ
มองไม่เห็นจริงเหรอนะ

หมามันนอนของมันอยู่ดีขับรถทับมันทำไม

ทางเข้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งสาขาเพชรบูรณ์
เหตุเกิดเมื่อเช้านี้หกโมงครึ่ง

กำลังล่าตัวคุณครับ